คุณนัทพงศ์คุณวรพรค่ะสดร้อนเลยนะคะ
หลังจากเมื่อสักครู่นี้แกนนำคณะหลอมรวมได้ประกาศจุดยืน
หลังจากที่สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์ได้ดำรงตำแหน่งอยู่ต่อนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณจตุพรสั้นก่อนที่คุณจตุพรจะไปเตรียมตัวขึ้นเวทีปลาใสนะคะ
ค่ะคือจุดเมื่อสักครู่นี้ที่ประกาศว่าวันอาทิตย์นี้จะนัดรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งที่อนุสรณ์สถาน
เรามีกิจกรรมยังไงกันบ้างคะ
คือทางผมและพี่นกเขาเนี่ยเราได้ผ่านเหตุการณ์พฤษภาสองพันร้อยสาม
และเหตุการณ์ต่อสู้ของประชาชนต่างกรรมต่างวาระมามากมาย
ก็เห็นว่าเวทีที่จะการที่จะต้องกำหนดทิศทางในการสู้ใหญ่นั้น
จะต้องมีการรวบรวมความคิดเห็นนะครับปรึกษาหารือกันตามลำดับ
นะครับใครสะดวกก็ไปกันนะครับว่าจะออกแบบการต่อสู้กันอย่างไร
เพราะสถานการณ์ณวันนี้อย่างที่ผมบอกว่า
แม้ว่าเราเองเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ต้องพ้นแปดปี
ผมก็ภาวนาให้พลเอกประยุทธ์รอด
เพราะนี่คือนาฬิกาปลุกประชาชนเรือนใหญ่ที่สุดตามที่ผมบอก
เพราะฉะนั้นในวันอาทิตย์นี้ตอนบ่ายโมง
ก็จะเป็นการระดมความคิดเห็นในหมู่คณะ
พวกเราและคณะประชาชนส่วนอื่น
และก็จะแจ้งมาตรการตามลำดับ
ถัดจากนี้ไปว่าเราจะขับเคลื่อนกันอย่างไร
ก็เป็นการนัดหมายจุดเริ่มต้นเพื่อที่จะขับเคลื่อน

ความว่าหลังจากมีการวินิจฉัยพลเอกประยุทธ์ถือว่ายุติแล้วนะครับ
หลังจากนั้นเป็นภารกิจของคณะหลอมรวมที่ประกาศ
หยุดหยุดสามปหยุดรัฐประหารนับหนึ่งประเทศไทย
ซึ่งจะต้องต้องการความร่วมมือจากประชาชนจากหลากภาคส่วน

ก็อย่างที่บอกว่าคณะหลอมรวมเปิดประตูทุกบาน

ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสีใดสีหนึ่ง
วันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของประเทศไทย
เป็นเรื่องของคนไทยว่าเราจะรักษาชาติบ้านเมืองเอาไว้อย่างไร

ทีมีอะไรบ้างคะเวทีประสัยวันนี้เนี่ยเพราะว่ามวลชนเขาก็มารวมตัวกัน คือ
เพราะว่าการปลาใสก็จะเน้นเรื่องการบริหารงานของ
รัฐบาลชี้ให้เห็นถึงโทษและภัยของการดำรงอยู่
ของระบอบสามปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไป
ประชุมปรึกษาหารือกันนะครับว่าจะดำเนินการตรงนี้ยังไงต่อไป

มาใช้พื้นที่ผิวการจราจรค่ะเนื่องจากว่าตอนช่วงเย็นนี้นะคะประชาชนก็กำลังอยู่ในช่วงของการเดินทางกลับบ้านทาง
วันนี้ค่ะจะเน้นย้ำถึง ความล้มเหลวแล้วก็การทำงานบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ
เพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้รับรู้ค่ะแล้วก็ พร้อมที่จะมีการนัดหมายนะคะว่า
วันอาทิตย์นี้เนี่ยให้ทุกคนไปรวมตัวกันที่อนุสรสถานสิบสี่ตุลาคม
นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่บริเวณแยกราชประสงค์
กับคณะหลอมรวมประชาธิปไตยค่ะ